คุณผู้ชมคะมาต่อกันที่นักแสดงหนุ่มพลภูลพัฒน์กันบ้างนะคะ
หนุ่มคนนี้เนี่ยเห็นเขามาละครหลายต่อหลายเรื่องแล้วนะคะ
ที่สำคัญตอนนี้เขายังมีอีกหนึ่งบทบาทนั่นก็คือการเป็นคุณพ่อ
แล้วก็กำลังเหอลูกชายอย่างน้องเลโอวัยสองขวบเอามาก
บอกเลยว่าหล่อวันหล่อคืนจนหลายคนเข้าไปคอมเมนต์ชมกันยกใหญ่
ว่าแต่คุณพ่อคนหล่อแยกบทบาทตัวเองยังไงแล้วจะมีลูกคนที่สองเลยหรือไม่
เราไปฟังกันชัดๆเลยค่ะ ตอนนี้เป็นคุณพ่ออยู่ฮะต้องต้องเลี้ยงลูกอยู่ครับน่าเอ็นดูน่ารักมากครับ เห็นมีคอมมงคอมเมนต์ว่าโอ้ลูกหล่อจังเลยอะไรเงี้ยรู้สึกไงบ้างคะ ดีใจนะดีใจเราเราเราชื่นใจฮะเรา ว่าเห็นเข้มๆแบบนี้ก็เลี้ยงลูกกล่อมลูกนอนด้วย ก็มีบ้างครับแล้วแต่ถ้า
คืนไหนกลับมาทันก็จะนอนกับเขาครับ
แล้วจะมีคนที่สองต่อเลยไหมคะยังหนุ่มยังแน่น
ไม่ได้คาดไว้ว่าแต่ก็ไม่ได้คุมนะครับ
ก็ปล่อยตามธรรมชาติใช่ครับแต่เขายังไม่มา

แต่บอกเลยว่าน้องเลโอเนี่ยนอกจากคุณพ่อคุณแม่จะเหอะแล้ว
พี่เอสุภาชัยที่เป็นคุณลุงเนี่ยยังเหอะอยู่ไม่น้อย

ฉันผิดเองคุณป้าก็ยังเหอะถ่ายลงถ่ายรูปลง

ใช่ค่ะก็น่ารักก็เผลอโตขึ้น
จะเข้าวงการตามคุณพ่อแล้วก็คุณป้าคุณพี่เอก็ได้นะคะ